ต้นโพต้นตะเคียนเซียนตัวเลขไปหมดค่ะ
เพราะว่ามีคนโชคดีติดต่อกันสามงวด บรรยากาศเอ่ยความล่ำลือ
ที่บอกว่าเฮียนเอ่ยก็ไม่สามารถต้านทานความอยากจะรู้ของชาวบ้านได้นะ
ใครจะกลัวล่ะคะไม่ได้หรอกนะคะ
นี่ไปกันจุดทูบจุดเทียนกันใต้ต้นโพเลยค่ะ

ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

ชา ชาวบ้านที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาบอกว่าแหม

หรือว่าหมอเริงชื่อดังของหมู่บ้านเนี่ย

เอาขันน้ำมนต์ค่ะไปขอเลขเด็ด
จากขุนเดชขุนจันทร์ที่สถิตอยู่ในต้นโพนะคะ
น้ำตาเทียนเนี่ยหยดเป็นตัวเลขเลยค่ะ
ชาวบ้านก็ไปยืนรอเลขเด็ดกันแล้วก็ไปลุ้นกันว่าหยดออกมา

ขณะทำพิธีไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมคุณทัศนัย
มีค้างคาวแม่ไก่นับพันตัวบินผ่านบริเวณนี้ด้วยตอนทำพิธี

ชาวบ้านบอกขนลุกเลย ขนลุกเลยนะคะ ฮะ
ส่วนตัวเลขทั้งบนต้นโพเนี่ยมีมาสามตัวเลย
แล้วก็ในขันน้ำมนต์ก็มีเหมือนกัน
เมื่อสักครู่ไม่ทราบคุณผู้ชมเห็นไหมนะคะ อืม

ชาวบ้านแห่ไปขอโชคลาภจากต้นยางนาขนาดสองคนโอบครับ

อยู่ที่ตำบลครูเมืองอำเภอเมืองสวงครับ
นางบุญล้อมงาสารเจ้าของที่บอกว่า
ตั้งใจจะตัดต้นยางนาออกไปเพื่อใช้พื้นที่นะทำนาทำไร่อย่างอื่นนะ
ก็นำเลื่อยไปเรื่อยตัดอยู่สองวันมันก็ไม่ขาดสักทีเห็นไหม
ตัดซ้ายตัดขวามันก็ไม่ยอมขาด
ก็เลยว่าจ้างรถแบ็คโฮลมามาดันให้มันล้มนะฮะ
แล้วก็ตัดส่วนปลายออกไปเพื่อนำไปขาย
วันต่อมาครับไปตัดส่วนที่เหลือพบว่าเอ้า
มันล้มไปแล้วแล้วอยู่ดีมันดีดขึ้นมาตั้งเหมือนเดิม
เด้งขึ้นมาเหมือนเดิมเนี่ยนะ มันเด้งขึ้นมาตั้ง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเหมือนเดิมโอ้โหเท่านั้นแหละฮะ
พอมันเด้งขึ้นมาปุ๊บมันต้องไม่ปกติธรรมดาแน่นอน
ชาวบ้านก็ต้องแห่ไปเอาแห่กันเข้าไปเอาของไป
ถวายนะฮะทีนี้ก็มีร่างทรงมาดูทำพิธี
ขอเข้ามากันยกใหญ่ค่ะนะบอกว่านี่นะต้นยางนานี่นะ
จริงแล้วเนี่ยนะมันมีความยาวนะลึกลงไปอีก
ห้าเมตรเลยนะแล้วก็มีต้นตะเคียนอยู่ด้วยนะฮะ
แล้วก็จะมีเจ้าแม่ทิพย์เกษรอาศัยอยู่ในต้นนี้ด้วย

หลังจากนั้นชาวบ้านเองก็พอรู้ข่าวก็แห่กันไปครับ

แล้วพอชาวบ้านไปไม่พอนี่ฮะ

แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าต้นยางนานี้ให้อะไรกลับมานะ

ปิดท้ายค่ะไปที่ตะมนต์เสม็ดในอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ความยาวของเรือเนี่ยสองร้อยแปดสิบหกเซนติเมตร
เพราะอะไรเพราะเขาเนี่ยค่ะฝันว่ามีเรือตะเคียนอยู่ที่วัดมาแล้วสองลำ
อยากจะมาอยู่ด้วยก็เลยเอามาถวายที่วัดนะคะ
วันนี้นะคะก็ใกล้ออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วก็เนี่ยค่ะเข้าไปไปขออ่า
เลขเด็ดกันนะคะเพื่อจะเสี่ยงโชคนายสมนึกเล็กเจริญบอกว่าเนี่ย
เขาเดินทางมาขอโชคขอลาบเลขเด็ดเนี่ยนะคะเอาไปเสี่ยงโชค
สลากินแบ่งรัฐบาลแล้วเดี๋ยวจะมีหมายเลขขึ้นด้วยแหละ
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะคะว่าเป็นเลขอะไรหากถูกรางวัลเนี่ย
ก็จะไปช่วยสร้างอุโบสถหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างขึ้นด้วย นะคะ ไหนฮะไหนฮะ
เอานี่ครับช่างภาพซูมเข้าไปนะฮะเราจะได้ไม่ต้อง นี่ครับ
ความยาวของเรือไม้ตะเคียนเนี่ยก็คือสองร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรนะคะ